สำหรับวอเล็กบอลนะครับในรายการถ้วยกอ
ซึ่งล่าสุดสโมสรจากไทยก็เอาชนะทีมจากญี่ปุ่นได้
แต่ว่าก็มีดราม่าเล็กน้อยเพราะว่ามีนักกีฬาเจ็บ
แล้วก็เป็นตัวสำคัญในนามทีมชาตินะครับ
วอเล็กบอลประชาชนกรนะครับ
ชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย ก็แข่งขันที่ศรีสะเกษนะครับ

ชุดใหญ่เลยนะครับนำโดยปลื้มจิตถิ่นขาว
วิลาวันอภิญญาพงศ์นุสราต้อมคำ
เอาชนะทาง โอกายามาซีเกานะครับ
ทีมรับเชิญจากญี่ปุ่นไปสามต่อหนึ่งเซต

มีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยบริเวณข้อมือซ้ายนะครับ
ทำให้แฟนกังวลว่าอาจจะกระทบ
ต่อการลุยศึกใหญ่รายการต่อไปซึ่งมี
ลิปิกเกม สองพันยี่สิบ รอบคัดเลือกรอบแรกโซนระดับโลกนะครับ

คู่ชิงอันดับสามครับทีมหญิงครับ
สามบีบีนครนนท์ชุดสีดำเอาชนะทีม
ไทยเดนมาร์ขอนแก่นไปได้สามต่อหนึ่งเซต
และ ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด คว้าอันดับสามไปครองครับ
ไปดูกีฬามหาวิทยาลัยโลกครับ
ครั้งที่ สามสิบ ที่อิตาลีคว่างจากหญิงครับในรอบชิงชนะเลิศ
สุเวรัฐอินแสงนักกีฬาทีมชาติไทยเจ้าของเหรียญทองซีเกมสี่สมัย
ก็คว้างได้ ห้าสิบห้าจุดสองสี่ เมตรนะครับ
ก็จบอันดับห้าพลาดเหรียญรางวัลอย่างน่าเสียดาย
เหรียญทองเนี่ยเป็นของเดซี่โอซากุเอเจ้าภาพอิตาลีครับ
คว่างได้ หกสิบเอ็ดจุดหกเก้า เมตรครับ
สุวิรัติก็บอกว่าเป็นการเตรียมความพร้อม
ก่อนจะลุยศึกโอลิมปิกเกมสองพันยี่สิบในรอบคัดเลือก
แล้วก็ซีเกมปลายปีนี้ที่ฟิลิปปินส์ด้วย
ก็พอใจผลงานแม้ว่าจะพลาดเหรียญไป
หลังจากนี้จะบินกลับมาฝึกซ้อมนะครับ

ประสบการณ์ในครั้งนี้จะสามารถนำไปปรับแก้
ในการคว้าโคต้าลุยโอลิมปิกเกมสมัยที่สองที่ญี่ปุ่น
รวมถึงการคว้าเหรียญทองซีเกมสมัยที่ห้าครับ
พอใจค่ะก็ถือว่ามันเป็นมาตรฐานของเรา
ที่ที่เราคว่างอยู่ได้ในระดับนี้นะคะ

เพราะว่าวันนี้เราได้เห็นแล้วว่าจุด
จุดอ่อนของเราเนี่ยอยู่ตรงไหนจุดบกพร่องของเราอยู่ตรงไหน
แล้วเราก็จะนำสิ่งที่มันไม่ดีวันนี้ไปพัฒนา
กีฬามอลโลกเนี่ยเราลุ้นสองเหรียญทองนะครับ

ก็คือจากน้องเทนนิสครับพาณิพักษ์วงพัฒนกิจ
โลกเทคอนโดหญิงคนล่าสุดรุ่นสี่สิบเก้ากิโลกรัม
ที่จะลงแข่งขันแล้วก็ถือเป็นแชมป์เก่าในกีฬามหาวิทยาลัยโลกด้วยครับ